ที่บุรีรำชาวบ้านเอือมระอามากครับ

แต่ต่อมาคลั่งไคล้ศัยศาสตร์มนต์ดำ
ชาวบ้านเขาลือกันว่าสงสัยของเข้าตัว

ก็เลยต้องศึกออกจากเป็นพระมา อืม

เพราะว่าไปขโมยของไล่ทำร้ายชาวบ้าน
หลังหนักข้อเข้าพกมีดไปด้วย

ผู้ก่อเหตุที่คุณผู้ชมและคุณขวัญได้เห็นอยู่นี้
เป็นหลักฐานที่ชาวบ้านบ้านหนองโพ
ในพื้นที่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำ

อยากให้สื่อช่วยเป็นสื่อกลาง

คนต้นเรื่องคือในตะหรือนายยุรนันอายุ ยี่สิบห้า ครับ

นี่คือเหตุการณ์เมื่อ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม แปดโมงห้านาที

ขี่จักรยานมาแล้วก็เดินเต็ดเตร่ไปแบบนี้ครับ
เข้านอกออกในบ้านของคนอื่นนะครับ

เพื่อไปขโมยของทำยังไงดีล่ะ
มีอาการทางจิตบวกกับอาการหลอน
ทำร้ายคนตระเวนขโมยของ
หลังพกมีดติดตัวไปก่อเหตุด้วย
เวลาเห็นเวลาเจอเจอพอชี้หน้าพอด่า

หนึ่งในผู้เสียหายครับคุณสิริวิมลอายุ
เธอบอกว่าคนก่อเหตุเคยปีนกำแพงบ้าน
เข้ามาขโมยของประมาณหนึ่งปีก่อนนะฮะ

แล้วเธอก็เล่าประวัติให้ฟังว่าในตะ
หรือนายยุรนันเนี่ยเขาเคยบวชพระ
ต่อมาต้องศึกเพราะมีอาการทางจิต

หลังจากนั้นตระเวนไล่ทำร้ายคนนั้นคนนี้
มีคนเคยโดนทำร้ายเย็บไปสามสิบกว่าเข็ม
เธอเองเป็นลูกผู้หญิงเนาะก็ต้องกลัว
ปิดประตูบ้านมิดชิดยังมิวายครับ

เคยมาขโมยไก่ชนของพ่อเอาไปสองตัว

จะได้จับหลักฐานได้ชัดๆครับ
บ่บ่บ่เท่าใดดอกแต่ว่าหนูย่านเพราะว่ามันเคยมีประวัติเก่าเคยเคยทำลายมาหลายคนแล้วนะค่ะ ทุบบ้านแน่ทำลาย คนเฒ่าได้รับบาดเจ็บ หลายจังซี่นะหนูก็ย่านเพราะว่าหนูว่าเป็นผู้หญิงอยู่กับลูกจังซี่นะป้องกันตัวเองก็บ่ได้หนูก็ย่านระแวง
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่า เขาบวชเนรมาตั้งแต่เล็กนะ
ต่อมาบวชพระ แล้วไปคลั่งไคล้ศัยศาสตร์มนต์ดำ

มีอาการหลอนมีอาการป่วยทางจิต
ต้องศึกออกมาแล้วก็มาก่อเหตุ
ทำร้ายคนอื่นขโมยข้าวของ
อีกหนึ่งคนที่เคยตกเป็นเหยื่อถูกทำร้ายร่างกาย

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งช่วยเหลือโดยด่วนหน่อยเถอะ

ชาวบ้านเขาอยู่กันอย่างหวาดระแวงและน่ากลัว
ถ้าปล่อยเอาไว้ช่วยจัดการเขา
พาเขาไปบำบัดรักษาโดยด่วน
นี่ฮะคนที่เคยโดนทำร้ายดูสิ
ทั้งหน้าทั้งตามเนื้อตามตัว

ฝากในพื้นที่ช่วยตรวจสอบและดูแลด้วยครับ

ทำไมถึงมาทำก่อเหตุแบบนี้คุณ